ย้ำอีกครั้งนะครับในช่วงคืนนี้ดึกของคืนนี้เที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีนะครับ
โปรแกรมสำคัญนี่เลยครับไทยเจอกับสเปนนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่อง
ตามปฏิทินของฟีฟ่าเดย์ในช่วงของการเก็บตัวฟุตซอลนะครับก่อนแข่งขันรายการสำคัญ
เจอกับสเปนอันดับสองของโลกนะครับทีมไทยมีความพร้อมอย่างไรติดตามกันได้ครับ
การเก็บตัวฝึกซ้อมของทีมไทยค่อนข้างเข้มข้นเลยนะครับเพราะว่าหลังจากจบโปรแกรมอุ่นเครื่อง
ก็จะแข่งขันโทรเมนต์เป็นทางการคือชิงแชมป์เอเชียสเปนก็มีโปรแกรมชิงแชมป์ยุโรปนะครับ
ทางโคเซมาเรียปาซอสเมนเดสหรือว่าปูปิส หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมไทยชาวสเปน
ก็ติวเข้มเรื่องของการแก้เพรสซิ่งการโต้กลับเร็วการบีบพื้นที่คืนบ้าง
หลังการซ้อมครับคุณอดีศักดิเบนจาสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลของไทยก็บอกว่า
เกมนี้นะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องที่เป็นประติศาสตร์
โดยจะมีการถ่ายแล้วสดทั้งสองประเทศและนักเตะทุกคน
ตั้งใจเต็มที่กับเกมครั้งนี้ภาคียะจันแถมครับ
สาประตูฟอร์มเยี่ยมจากทีมกรมทางหลวงที่กลับมาติดทีมชาติในรอบเก้าปี
ก็ฝากให้แฟนฟุตซอลไทยช่วยส่งกำลังใจเชียร์เกมนี้ด้วยเช่นกันครับ
เราอยู่ที่นี่ค่อนข้างจะโฟกัสแล้วก็ค่อนข้างที่จะ
ซ้อมกันอย่างเต็มที่นะครับผมก็ยังเชื่อว่าแมตช์นี้เนี่ย
เราจะเล่นกับทีม ชาติสเปนอย่างสมศักดิ์ศรี
นะครับก็จะเป็นแมตช์ที่เชื่อว่า
เป็นอีกแมตช์หนึ่งที่ จะอยู่ในความทรงจำนะครับ
ของทีมฟุตซอลทีมชาติไทย
ก็ฝากพี่น้องนะครับ
สามสิบสอง สวัสดีครับ วันนี้จะมาเชิญชวน
แฟนฟุตซอลกรมทางหลวงและแฟนฟุตซอลชาวไทยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่สนามแข่งครับวันนี้มาซ้อมก่อนหนึ่งมื้อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการทำการแข่งขันถ่ายทอดสด
ผ่านช่องไทยรัฐทีวีตอนหนึ่งตีหนึ่งนะครับ
ฝากกองเชียร์กรมทางหลวงแล้วกองเชียร์ทีมชาติไทย
ช่วยเชียร์พวกเราด้วยนะครับ พวกเราจะทำเต็มที่ครับ มันแน่นอนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ย้ำเรื่องของเวลากันหน่อยนะครับ ยี่สิบสาม มกราคมคืนนี้สำหรับคนที่นอนดึกยังไม่ได้นอนก็รอไปเลย เพราะว่าจะเข้าสัญญาณแต่เที่ยงคืน สี่สิบห้า นาที คิกออฟเวลาตีหนึ่งนะครับ ส่วนคนที่ตื่นเช้ามืดเนี่ยก็อาจจะตื่นเร็วหน่อยนะครับ
มาในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมถ้านับเป็นอย่างนั้นนะครับตื่นมารอกันเลยนะครับในช่วงเวลาตีหนึ่งก็ติดตามดูกันได้ยิงสดจากสเปนเลยนะครับผลงานก่อนนี้ หก เกม
เราไม่เคยชนะทางสเปนได้เลยนะครับ
ก็น่าติดตามมากสำหรับความตั้งใจของน้องเด็กไทยในวันนี้
ก่อนที่จะไปคว้าแชมป์การแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
ตามที่ทุกคนนั้นตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ